เปิดปากกับภาคภูมิ
ทั้งสองท่านเนี่ยอยู่ภายในบ้านพักนะครับก็มีกลุ่มบุคคลเนี่ยประมาณสักสามสี่
คนบุกเข้ามาภายในบ้านนะครับ แล้วก็เข้ามาทำร้ายร่างกายเนี่ยโดนแทงเย็บไปสิบกว่าเข็มนะครับ ก็ถือว่าอุกอาจมากพอสมควร ก็มาทราบใน
ภายหลังว่าคนที่เข้ามาก่อเหตุเนี่ยเป็นแฟนเก่าของทางผู้หญิง
ซึ่งเลิกไปแล้วเนี่ยครึ่งปีนะครับ
แล้วก็เข้ามาหาเรื่องบุกเข้ามาทำร้ายร่างกาย
เราเป็นผู้ชายเรามีหน้าที่ต้องทำมาหากินทำงานนะครับ

ไม่ใช่ว่าอนาคตไม่มีเย็นมาจับกลุ่ม
กินเหล้ากินน้ำกระท่อมต้มกินน้ำกระท่อมกัน
อย่างนี้มันมันไม่มีอนาคตหรอกนะครับ
อยากจะสร้างครอบครัวต้องไปสร้างอนาคตที่ดี
ไม่ใช่ว่าพอเขาไม่เอาเขาเลิกไป

มันไม่มีผู้หญิงคนไหนเขาอยากจะคบหากับ

วันนี้คุยกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งนะครับ
อยู่ที่คลองหลวงปฐุมธานีต้องบอกว่าเหตุการณ์มันอุกอาจเหลือเกิน
ช่วงค่ำวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
คือทางเจ้าของบ้านกับแฟนอยู่ที่บ้านตามปกตินี่แหละ
อยู่ดีนะครับมีอดีตแฟนเก่าซึ่งความจริงก็เลิกกันไปนานแล้ว
ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องเกี่ยวพันธุ์อะไรกันอีกเลย
พาพวกมาบุกมาที่บ้านแล้วมาทำร้ายเขา
เอาตะไบฮะเขาเป็นบ้านที่เขาเป็นเกี่ยวกับทำองค์ทำแอร์ด้วยมันจะมี
เครื่องมือช่างอะไรพวกนี้ด้วย เอามาแทงเขานะฮะคือถ้าเกิดเป็นมีดเนี่ย
เผลออาจจะตายไปแล้วก็ได้ สุดท้ายคดีเนี่ยที่สภ.คลองหลวงตำรวจ
ก็เข้ามานะครับแต่ทางคนเจ็บ แล้วก็เจ้าของบ้านที่เกิดเหตุตอนนี้ยัง
กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัยเพราะยังไม่มีการแจ้งข้อหากับกลุ่มคน
เหล่านี้ทั้งทั้งที่พฤติกรรมก็อุกอาจเหลือเกิน เรียกมา แล้วก็นัดใหม่
บอกเดี๋ยวให้มารับทราบข้อกล่าวหาอีกทีนึง เขาก็เลยไปร้องขอความ
ช่วยเหลือขอความเป็นธรรมทางคดีกับทางเพจสายใหม่ต้องรอดกับคุณ
เอกพบเหลืองประเสริฐนะครับวันนี้คุยกันเรื่องนี้หน่อยจะได้ตามความ
คืบหน้าทางคดีด้วยนะครับแขกรับเชิญสามท่านในรายการกับผมในวันนี้
ก็คือผู้เสียหายนะฮะ เจ้าของบ้านแล้วก็แฟนนุ่ม ที่เป็นคนบาดเจ็บ
ครับ คุณเอและคุณบีก็แล้วกันนะฮะอีกท่านหนึ่งนะครับแน่นอนนะครับเพจสายใหม่
ต้องรอดคุณเอกพบเหลืองประเสริฐที่ทั้งสองท่านไปขอความช่วยเหลือนะครับ
สวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณเอกภพนะครับ คุณเอนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่อุ๋ยครับ
คุณเอก็แล้วกันเนาะแล้วก็คุณบีนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วต้องบอกว่าตกใจดูแล้วน่าตกใจนะฮะ
เดี๋ยวให้ไล่เรียงดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนกันแล้วกันนะครับ บ้านอยู่ที่ไหนนะฮะคุณเอ
อันนี้ตอนช่วงประมาณสองทุ่มครึ่งค่ะ ถอดเสื้อนี่คือคุณคุณบีนะ
ครับอ่าชุดดำคือคุณเอ นี่อยู่ดีดีก็คือนี่มีคนเข้ามาแล้วก็
ถีบอย่างนี้ ค่ะ อ่านี่นะฮะ แล้วก็ไปถึงด้านใน
ทั้งหมดประมาณสักสามนาทีได้
สุดท้ายเนี่ยคุณเอ ถูกแทง จนบาดเจ็บ โดยใช้ตะไบนะครับ

ท่านผู้ชมดูเหตุการณ์ตรงนี้ไว้ก่อนนะถามคุณเอก่อน
คนที่บุกเข้ามาเนี่ยคือใครบ้างฮะ
คือจะเป็นแฟนเก่าอะค่ะแล้วก็คนที่เปิดประตูเข้ามา
ก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องเป็นญาติของแฟนเก่าค่ะอ่า
เดี๋ยวค่อยค่อยไล่ไล่ตัวละครนะฮะอ่า
ขอดูภาพตั้งแต่ตอนต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวจะค่อยๆหยุดไปด้วยนะครับ
คนที่บุกเข้ามา คนที่เปิดประตูคนแรกเสื้อสีขาว
นะคือ ญาติของแฟนเก่าของคุณเอค่ะ
คนนี้นะคนนี้ อันนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องของแฟนเก่าค่ะ
คนนี้ชื่อเจมส์ และคือคนแทงคุณคุณบีด้วย อ่า ชื่อเจมส์ ค่ะ
คนต่อมาที่เดินเข้ามาคนที่สองที่บุกเข้ามาในบ้านเนี่ย
นี่ตามเข้ามานี่คนนี้ อ่าคนนี้ค่ะคือแฟนเก่า
แฟนเก่าของคุณเอใช่ค่ะชื่อหนึ่งใช่ค่ะและมีอีกหนึ่งคนเข้ามา
อ่าก็คือเป็นเพื่อนของแฟนเก่าค่ะ นี่ เพื่อนของหนึ่งใช่ค่ะ
แล้วมีผู้หญิงอีกคนนึงนี่ใช่ไหม ใช่ค่ะผู้หญิงก็คือเป็นแฟนของคนที่เปิดประตูคนแรกอะค่ะ อ่า
แฟนของเจมส์เจมส์ลูกพี่ลูกน้องของหนึ่งใช่ค่ะนะ
เอาละทีนี้ มันเกิดอะไรขึ้นวันนั้นลองลองเล่าให้ฟังเห็นบอกว่าเหตุการณ์มันเนี่ย
มันมันเริ่มต้นตั้งแต่ตอนกลางวันก่อนด้วยซ้ำใช่ไหมห้าโมงค่ะ
โมงครึ่ง ห้าโมงครึ่ง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันอาทิตย์ที่ผ่านมาวัน ค่ะ
นั้นอ่ามันเกิดอะไรขึ้นก็วันนั้นคืออ่าเข้ามาในหมู่บ้าน
ก็คือกลับจากทำแอร์ค่ะพอเข้าซอยมาปุ๊บเนี่ย
ก็คือก็มีรถของแฟนเก่าค่ะคือเห็นว่าเขาขับอ่า
จี้มาตรงด้านหลังพอขับจอดตรงบ้านเนี่ย
เขาก็คือขับมาเบียดตรงข้างข้างเลยทีเนี้ยเขาก็ไม่ให้แฟนอะ
คือเบียดเพื่อที่ว่าไม่ให้แฟนเปิดประตูได้
วันนั้นคุณบีขับรถ ใช่ไหมคุณเอนั่งข้างข้าง ใช่ค่ะ
นั่งข้างแล้วก็มีลูกน้องนั่งอยู่ด้านหลัง
เป็นรถกระบะ ไปทำแอร์กัน ใช่ค่ะเป็นรถกระบะ ใช่ค่ะ
แล้วตัวตัวแฟนเก่าของของคุณเอพอเลิกกันไปแล้วเนี่ย
เขาเขาอยู่หมู่บ้านเดียวกันหรือว่ายังไงฮะ อ่าเขาไม่ได้อยู่ในนั้นค่ะ
คือเขาก็ย้ายออกไปอยู่ข้างนอกแล้วแต่ก็เขาก็เข้ามาแบบมาหาเพื่อน
บางทีมาหาญาติเขาก็คืออยู่ในซอยนั้นนะคะเดียวกัน อย่างอ่า
คนเสื้อขาวที่ชื่อที่ชื่อเจมส์ที่เข้ามาคนแรกเนี่ย
อันนี้คือเป็นญาติเขาที่อยู่ในซอยนั้นอยู่แล้ว ใช่ค่ะ
อ่าเขาก็จะคอยไปมาหาสู่ของเขาอยู่ ใช่ค่ะ
เย็นวันนั้นเห็นคุณสองคนขับรถกระบะเข้ามาเพื่อจะกลับเข้าบ้าน
ใช่ค่ะ เขาขับรถมามาประกบคู่แล้วเบียดเลย
ใช่ค่ะเบียดเลยแล้วก็คือแบบพอตอนที่แบบว่า
นี่ก็เลยเปิดประตูให้แฟนลงมาแล้วก็พากันเดินเข้าไปในบ้านแล้ว
เขาก็เลยเดินลงมาเขาก็เหมือนแบบมาท้าว่าเออแบบ
ให้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยเรียกแบบแฟนมึงออกมาดีอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณเนี้ยค่ะก็ท้าทาย ใช่ค่ะ ให้คุณบีออกมา อืม
แต่ทีนี้ก็เลยบอกว่าให้แฟนเข้าไปอยู่ข้างในก็ถามว่ามีอะไร
เขาก็บอกว่าเขาจะเคลียร์ แต่เขาก็ไม่บอกว่าเขาจะเคลียร์อะไร
อันนี้คือตอนตอน ตอนตอนช่วงห้าโมงครึ่งอะค่ะ
ห้าโมงครึ่งจะเคลียร์ ใช่ก็คือจะเคลียร์ตั้งแต่ตอนนั้น
แล้วทีนี้พอหนูยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายอัดวีดีโอ
เขาก็เลยเดินขึ้นรถแล้วก็บอกว่ากระจอกว่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นเขามาคนเดียวมาคนเดียว
ขับรถประกบคู่แล้วก็พอเราจอดหน้าบ้านปุ๊บเขาก็
ประกบจอดใช่โดยโดยตั้งในในมุมของเรามองว่าเขาตั้งใจจอดฝั่ง
ใช่เพราะว่ามันเบียดมากค่ะมันแบบว่ามันไม่มีทางที่ว่าเราจะลงได้เลย
คือคุณวีเนี่ยลงไม่ได้ คุณเอเลยต้องลงทางฝั่งใช่ ใช่ลงไม่ได้
ลงทางฝั่งนู้นเพื่อที่ไปเปิดประตูก็คิดว่าถ้าเขาอาจจะกล้าชนจะอะไรก็เออให้ชนมา
แต่ก็คือเปิดเพื่อว่าเราก็ปกป้องคนของเราไว้ก่อนอย่างเงี้ยค่ะเพราะไม่รู้
แล้วเขาลงมาไหม ตอนนั้นเขายังไม่ลงนะคะ
ตอนที่ว่าพอแฟนเข้าบ้านอะเขาถึงลงมาอ๋อพอเราเข้าบ้านเขาก็ลงมา
แล้วบอกให้ออกมาก่อนจะเคลียร์ใช่ค่ะคุณเอก็ถามจะเคลียร์อะไรใช่ค่ะ
แล้วพอยกจะถ่ายมือถือเขาก็ ใช่ค่ะเขาก็เลยเดินกลับไป อืม
แล้วก็ถอยรถไปอะค่ะ ก็คือไปแล้วแล้วพอ พร้อมกับคำทิ้งท้ายว่า
กระจอกกระจอกค่ะแล้วกลับมาอีกทีตอนค่ำก็คือตอนในกล้องวงจรปิด

เคลียร์อะไรมันคืออะไรมันมันมีปัญหาอะไรยังไงกันหรือเปล่าตอน
คือเพราะเราเป็นแฟนเก่าที่เลิกกันไปใช่ไหม ใช่ค่ะ
มันมีอะไรหรือเปล่ามันยังไง คือเลิกกันไปก็ไม่ได้แบบว่า
ที่จะมานั่งหึงห่วงกันคือไอ้ตรงนี้คือตัดไปได้เลยเพราะว่ามันไม่มี
อืม เพราะว่าที่เลิกกันคือมันเป็นคือเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนตอนคบกันเป็นแฟนอยู่คบกันนานไหมฮะ ก็ที่รู้จักกันเพราะว่าเคยเลิกกันไปแล้วรอบหนึ่ง
แล้วก็กลับมาคบกันแล้วก็ที่รู้จักกันก็คือรวมรวมประมาณแปดปีอะค่ะ
แปดปีที่รู้จักกัน อ่าทั้งเป็นแฟนด้วยเลิกกันด้วย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เลิกกันไปใช่ค่ะเลิกกันเมื่อไหร่ฮะล่าสุดที่ว่าเลิกกันไป
อืมก็นานนะจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่ากลับมาคบกันก็คือสองปีอะค่ะ
อ่าแล้วรอบสุดท้ายอะที่ว่าร อบสุดท้ายก็ประมาณห้าหกเดือนประมาณเนี้ยค่ะ
เลิกกันไปเมื่อห้าหกเดือนที่ผ่านมาใช่อ่าแล้วแล้วยังไงเลิกกันด้วยเหตุผลอะไรยังไง
คือประมาณว่าคือมันอยู่ด้วยกันไม่ได้อะค่ะเพราะว่าคือ คือถ้าเอาตรงตรงก็คือเขาก็เรื่องงานคือเขาก็
ขี้เกียจอะเราก็อยู่ก็คือไม่มีอนาคตอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าอะเลิกดีกว่า
แล้วเขาเองก็เหมือนตั้งกลุ่มแบบอันนี้พูดพูดได้พูดได้ก็คือแบบว่า
ก็ดูดกัญชากินน้ำกระท่อมเล่นเกมอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยคิดว่าอยู่แล้วมันไม่ได้มีอนาคตอะไรก็เลิกดีกว่า
เขาอายุเท่าไหร่ฮะสามสิบ สามสามสิบเอ็ดย่างสามสิบสองเนี่ย ใช่ใช่ค่ะ ก็วัยไล่ไล่กันเนี่ยแหละ
คือมองว่าอยู่ไปก็ไม่มีอนาคต เลิกกันดีกว่า แล้วเขายอมเลิกตอนนั้นเขาก็ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ตอนนั้นก็เลิกค่ะก็เลิกก็ไม่ได้แบบไอ้นี่อะไรก็เลิกก็เลิกก็คือไม่ได้มีปัญหาแบบอะไร
เขาก็มีคนอื่นด้วย เออ ใช่คือเขาก็เขาก็มีแต่ก็คือ เหมือน มีแฟนใหม่ไป
ใช่ก็มีแฟนใหม่แต่ตรงนั้นคือเลิกกันไปแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับทางเราแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ไม่ได้ว่าหึงหวงว่าไม่อยากเลิกฉันไม่อยากเลิกกับเธอเลยขอโอกาสก็ไม่
ไม่ไม่ค่ะ ใช่ค่ะคือเขาก็มีมีแฟนคนคนคุยอะไรอย่างเงี้ย จนเขาก็ไปมีแฟนใหม่ด้วย
ก็คือไม่ได้ไม่ได้สนใจตรงนั้นอยู่แล้ว อ่าแล้วแล้วคุณบีล่ะครับ
ได้มาเจอหรือว่าเป็นแฟนกับคุณเอตั้งแต่เมื่อไหร่ ประมาณประมาณเดือนหนึ่งครับ
เคยเจอกับอ่าทางฝั่งนู้นเขาไหม เพราะว่าเหมือนกับต่างคนก็ต่าง ไม่เคยครับ
แยกกันไปเรียบร้อย ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวพันกันเลยเรา เรา ใช่ใช่
เราสามคนรักสามเศร้าอะไรไม่มีเลย ไม่มีไม่มีเรื่องนั้นค่ะ
แล้ววันนั้นที่เขามาบอกคือก็นั่นแหละก็ยังงงอยู่ว่ามาทำไม
มาเคลียร์เรื่องอะไรอืมมาแบบมาอะไรแต่คือคุณบีงงไหมวันนั้น
งงครับ ใช่ครับ เพิ่งเจอหน้าครั้งแรกเลยเย็นวันนั้น
คือทั้งสามคนนั้นผมไม่รู้จักใครเลย ถ้าถ้าตอนรอบเย็นที่ว่าเขามาคนเดียวก่อนอะ
ตอนนั้นก็งงครับเพราะว่าไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อน
ได้ได้ถามไหมว่าคือใครอะไรยังไงเขาเขาเป็นคนบอกครับว่า
เขาก็เล่าให้ฟังครับ อะหลังจากนั้น เขาก็กลับไป จนมาอีกทีก็คือรอบค่ำ
ใช่ค่ะ ในกล้องวงจรปิดเนี่ยจะเห็นว่าคุณบีเดินออกมา ครับ
ถอดเสื้อ อ่าในมือเหมือนพันอะไรอยู่ตอนนั้น ครับ
เป็นเข็มขัดครับเข็มขัดมันมันคือยังไงกัน
ก่อนที่จะเดินออกมาหน้าบ้านมันเกิดอะไรขึ้นคือผมกำลังจะแต่งตัวไปกินข้าวนอกบ้านครับ
ตอนนั้นประมาณกี่โมงฮะสองทุ่มครึ่งครับสองทุ่มครึ่งครับ
ผมก็เลยเดินออกมาดูก็ปรากฏว่าเนี่ยนะครับตามคลิปเลย
คือมันอ่าไหนลองเล่าหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นเขาเขาตะโกนว่าอะไรยังไง
ก่อนที่เขาจะพังประตูแล้วกระโดดถีบ คือเขาท้าให้ผมออกไปข้างนอก
แต่ผมมาบอกเขาบอกว่าไม่ออกหรอกอืมเขาบอกว่าให้ไปเคลียร์
คนท้าคือ คนท้าคือน่าจะเป็นเสื้อขาวนะครับ เสื้อขาวนะใช่ครับ
เอาเสื้อขาวมาท้าเหรอเจมส์เหรอ ครับคือเขาบอกว่าให้ออกมาเคลียร์ซิ
อืมบอกว่ามีอะไรกันผมก็บอกว่าไม่มีอะไรจะเคลียร์อะไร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
ลูกพี่ลูกน้องของแฟนเก่าคุณเอครับ แล้ว เจมส์จะมาเคลียร์อะไร ใช่คือ
ก็ยังงงอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะกล้องจะกด
ตอนที่หนูจะกดบันทึกกล้องอะคือหนูอะโทรหาตำรวจอืม
เพราะว่าตำรวจบอกว่าถ้าเขาเข้ามาอีกให้โทรแจ้งผมมานะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อที่เห็นคุณเอถือโทรศัพท์อยู่เนี่ยคือ
ใช่คือกดกล้องตัวนี้มันต้องกดบันทึกก่อนนะคะ
มันไม่มี memory card ใช่มันต้องบันทึกโดยแอปในในมือถือ ใช่ค่ะ
ก็เลยกดไว้เนี่ยก็เลยได้เห็นภาพหมดเลย นี่ถ้ากดไม่ทัน ใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่าก็เลยวิ่งไปหลังครัวเพื่อที่ว่า
เอาโทรศัพท์วางไว้กลัวโทรศัพท์ตกด้วยอืมแล้วก็เลยวิ่งเข้าเนี่ยออกมาค่ะ
ก็มาช่วยมาช่วยแฟนตอนที่โดนอันนี้ตอนออกแล้วอันนี้ตอนออก
อ่ามันมันจะมีช่วงตรงกลางอยู่สักหนึ่งนาทีพอดีตอนนี้เราตัดเราตัด
ตรงกลางทิ้งไปนะฮะไอ้ตรงนั้นอะไอ้หนึ่งนาทีที่อยู่ด้านในอะ
แล้วกล้องจับไม่ได้เนี่ยที่คุณเอบอกโอ้คุณบีด้วยโอ้
ถอยเข้าไปข้างในบ้านเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในบ้าน เขาแทงด้วยเขายังไง
ในบ้านก็จะมีคุณเอคุณบีแล้วก็ ลูกน้องหนึ่งคนเป็นช่างแอร์ใช่ไหมลูกน้อง คนหนึ่ง
เป็นผู้ชาย คือเกิดตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นฮะถึงถึงถูกทงถูกแทงอะไร
คือตอนนั้นคือตอนนั้นเป็นช่วงชุลมุนอยู่ครับ
แล้วทีเนี้ยอ่าคนที่เป็นแฟนเก่าของแฟนผมเนี้ยเขาล้มอืม
ผมก็เลยล็อกตัวเขาไว้ ก็คือล็อกตัวเขาไว้แล้วแล้วคนที่ชื่อเจมส์ครับ
เขาก็ถอดเสื้อแล้วเขาก็เอาตะใบมาแทงผมเขาบอกว่าให้ปล่อยเพื่อนเขา
อ่าพอเขาล้มลงไปเราลงไปล็อกหรือว่าเราดึงขึ้นมา
ผมดึงขึ้นมาแล้วก็ล็อกไว้ครับ ใช่ครับ ล็อก ล็อกแขนเหรอ
เพราะเดี๋ยวเขาจะมาทำอะไรเรา ตอนที่เข้ามาเนี่ยเรา ใช่ครับ
เราโดนไปบ้างแล้วหรือยังฮะ โดนไปบ้างแล้ว เราเข้ามาทำร้ายแล้ว
โดนแล้ว และไอ้ทางนั้นพลาดท่าล้มไอ้ทางนี้ก็เลยล็อกจับเอาไว้
ล็อกแต่กลายเป็นว่าพอล็อกแฟนเก่าของคุณเอไว้
โดยทางนั้นครับแทง ครับมาแทง เสื้อขาว หยิบตะไบแถวนั้นมาแทงเลย
แทง แล้วอีกคนนึงอะ อีกคนนึงเขาก็ถือขวดโซจูแล้วเขาก็บอกว่าให้ปล่อย
ให้ปล่อยให้ปล่อยเพื่อนเขา ครับ ครับ ให้ปล่อย หนึ่งซะ
นี่คือแผลใช่ไหมฮะ แล้วตอนนั้นรู้ตัวไหมว่าโดนทงโดนแทงอะไรเข้าไป
ไม่รู้ตัวเลยครับมันชาไปหมดทั้งตัว เขาชาค่ะ อืม
คุณเอตอนนั้นเห็นไหมว่า ก็ก็เข้ามาพอเอากล้องอะเอ้ยพอเอาโทรศัพท์เข้าไปวางหลังครัวเสร็จอะ
ก็คือวิ่งออกมาแล้วก็มาช่วยอืมเพราะว่าณตอนนั้นก็คือเขาก็แบบคือเขาจะแทง
ก็เลยบอกว่าเออถ้าจะแทงก็คือแทงมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะมีอยู่ช็อตนึงที่เขา
อ่าในบ้านอะมันจะมีพัดลมตัวข้างนอกอะค่ะพัดลมเพดานก็คือเขาจะดึงลงมา
เพื่อที่เหมือนทำท่าเหมือนจะฟันจะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าคือป้องป้องแฟนไว้อะค่ะ
ก็คือตอนที่เขาเดินออกก็คือไอ้ช่วงนี้ตอนที่ว่าป้องแฟนไว้อะค่ะ
หมายถึงบอกใครว่าถ้าจะแทงให้แทงมาเลยคือก็คือบอกบอกบอกทั้งทั้งหมดอะค่ะ
เพราะว่ามันจะมีช็อตหนึ่งที่เจมส์อะมันก็จะแทงจะแทงด้วยแล้วก็ส่วน
หนึ่งอะค่ะก็คือเหมือนจะหักไอ้ตรงตัวใบพัดลมอะก็คือเหมือนจะฟันอย่างเงี้ย
ใช่ก็เลยแบบว่าบอกถ้าจะทำก็ทำมาเพราะว่าตอนนั้นน่ะณตอนนั้นก็คือ
คิดว่ายังไงก็คือก็ไม่รู้โดนอะไรแต่ก็คือโดนแต่เห็นแฟนบอกว่านี่ก็โดน
เท้าของหนึ่งอะถีบเข้ามาเพราะเนี้ยก็ยังมีแผลอยู่ตรงเนี้ยเลย
แล้วก็คนชื่อเจมส์อะก็คือดึงกระชากผม แล้วน้องอีกคนนึงอะ
ที่เป็นช่าง คือน้องอยู่ข้างในน้องกลัวไม่กล้าออกมาค่ะที่เป็นช่างแอร์
เพราะมันก็แบบเหมือนกับชุดละมุนวุ่นวายมากใช่ค่ะคือน้องก็กลัวด้วย
แล้วสุดท้ายเนี่ยสักประมาณหนึ่งนาทีในบ้านนะที่ว่ามีถูกแทงถูกอะไรชุลมุนวุ่นวายอะ
พวกนี้ก็พากันออกไป ทำไมเขาถึงหยุดแล้วถึงออกไป
ก็คือหนูป้องแฟนหนูไว้ไงก็บอกกับเขาว่าคือถ้าเขาจะทำก็คือให้ทำหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูภาพอีกนิดนึงนะฮะก่อนก่อนจะพักตรงนี้
ตอนที่เดินออกอะ จะเห็นเลยว่าคนเสื้อขาวเนี่ย
ที่ว่าถอดเสื้อ จะถือตะไบใช่ไหม ครับค่ะ
นั่นคืออาวุธที่ที่ทำร้ายเรา ตอนที่เดินออกไป ใช่ค่ะ
แล้วก็พากันออกไปออกไปออกไปนี่นี่ใช่ไหม ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
เพราะว่าคุณเอเนี่ยเอาตัวมาป้องคุณบีเอาไว้ใช่ค่ะ
แล้วบอกจะทำอะไรทำเลยจะแทงก็แทงเลยอืม
สุดท้ายเขาก็พากันกลับไป อ้าว เดี๋ยวขอพักตรงนี้ก่อนนะฮะ ใช่ค่ะ
พอเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ขึ้นเสร็จปุ๊บ นี่ถ้าเกิดเป็นมีดแหลมนี่ทำยังไงเนี่ย
คุณเอกพบตาย นี่เป็นตะไบตะไบทู่ใช่ไหม เป็น มันเอ่อ
มันก็เป็นปลายมันอะมันก็แหลมนะคะ มันก็คมด้วย
จริงมันเป็นอาวุธมันคืออาวุธเลยครับแทงก็ตายได้เหมือนกัน
อันนี้อันตรายมากนะครับ แต่โชคดีที่ไม่แต่ก็ โดนไปหลายแผลนะ
ใช่ทีนี้อาจจะหลบไงก็เฉียวไปเฉียวมาถ้ามันแทงเข้าเต็มก็เรียบร้อย
โอ้โหเห็นแล้วเสียวแทน นะจากนั้นเป็นยังไงต่อนะฮะเพราะว่าตำรวจก็มา ครับ
ความคืบหน้าทางคดีด้วยนะครับพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ กลับมาคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ตามกล้องวงจรปิดนะฮะแล้วก็ในบ้านที่เล่าให้ฟัง
พอพวกนั้นกลับไปแล้วเนี่ยฮะคุณเอคุณบี พอหันมาดูตัวเองตอนนั้นเป็นยังไงกันบ้าง
บาดเจ็บมากน้อยขนาดไหนยังไงบ้าง ก็เห็นแฟนดูอย่างนั้นก็ก็ตกใจอะ
ทีนี้ก็แบบก็บอกว่าบอกรอปภค่ะว่าพี่โทรเรียกรถพยาบาลให้หนูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แป๊บเดียวก็มาอย่างนี้ค่ะพี่เขาก็มาทำแผลทำอะไรอย่างนี้ให้
โดนตรงไหนบ้างฮะที่ที่ถูกแทงเข้าไป อ่าน่าจะมีตรงเนี้ยครับ
เนี่ยครับแล้วก็ข้างหลัง โอ้โห
ข้างหลังที่เย็บสิบสี่เข็มสองแผล ครับ สิบสี่เข็ม แผลแผลละสิบสี่เข็ม
อ่ารวมแล้วรวมแล้วรวมแล้วเข็ม คนนี้มันจุดสำคัญทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ครับ นี่อาจจะเอี้ยวตัวหลบด้วยอะไรด้วย ข้างหลังมีปอดนะ
ถ้านิดเดียวเนี่ยเฉียวปอดยุ่งเลย นี่ก็นี่ก็ตรงนี้เลยนะเนี่ย ครับ
แล้วก็ตำรวจมาใช่ไหมฮะสพคลองหลวงก็มาที่เกิดเหตุ ค่ะ
อะยังไงต่อฮะเรื่องทางคดีหลังจากเอาเอาวันนั้นก่อนวัน
วันที่เกิดเหตุทางคดีตำรวจเขาดำเนินการยังไงให้บ้างครับ
ก็ตอนที่ไปก็คือไปแจ้งความหนูก็ขึ้นรถรถพยาบาลไปอะค่ะ
แล้วก็ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือเขาก็ไปรถเขาแต่ว่าก็คือมีตำรวจก็คือไปด้วย
หนูว่าไปถึงก่อนพอให้การเสร็จคือก็คือสลับกันให้การอย่างนี้ค่ะ
ก็วันนั้นก็คือแจ้งความอย่างเงี้เบื้องต้นก็เหมือนประมาณว่าก็รอ
ให้รออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้ก็คือไปเอาหลักฐานให้ตำรวจเพิ่ม
หมายถึงว่าวันนั้นเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยพอหลังจากเกิดเหตุ
กลุ่มพวกเนี้ยสามคนเนี่ยผู้ชายเนี่ย เขาก็กลับไปที่บ้านของ
ของเจมส์ใช่ไหมคนเสื้อขาวถอดเสื้อผมยาว
เพราะบ้านอยู่แถวนั้นใช่ค่ะเขาก็กลับไปตรงนั้นใช่ค่ะ
แล้วตำรวจมาที่บ้านของคุณเอ ก็เลยตามคนก่อเหตุ
ให้ไปโรงพักอย่างนี้หรอ คือตามอะคือไป ไปไปด้วยกัน
หมายถึงว่าไปอะแต่ว่าหนูอะไปถึงก่อนแล้วเขาอะ
ก็คือไปไปทีหลังเพราะว่าตำรวจอะคือเหมือนกับว่า
เอาพวกเนี้ยไปไปตามหลังคือหนูว่าไปก่อนไปกับรถลุง
ตำรวจไปตามพวกนี้ที่บ้าน ใช่ค่ะก็คือไป
คือเขารู้ว่าคนก่อเหตุคือใครใช่อ่าไปที่บ้านก็เจอใช่ค่ะ
ก็คือเจอเลยเจอนะตอนนั้นเลย แล้วก็พามาไปโรงพัก อืม ใช่ค่ะ
เห็นตำรวจบอกว่าตอนแรกก็คือเขาจะไม่ยอมไปด้วยแล้วทีเนี้ย
ตำรวจก็เลยบอกว่าถ้าถ้าไม่ไปก็คือเดี๋ยวจะล็อกกุญแจมือนะอะไรอย่างเงี้
อืมอืมก็เลยไป แล้วตอนนั้นคุณบีไปโรงพยาบาล
อ่าไปที่สอนอก่อนค่ะก็คือ ก็ไปด้วยไปที่สพด้วย
ก็นั่งรถไปด้วยกัน เจอ แล้วไปเจอกันที่โรงพักได้เจอกันไหม
เจอค่ะ แล้วเขาว่ายังไงมันคือยังไงมาทำร้ายอยู่ดีดี
บุกเข้ามาทำร้ายเรา เขาเขาแยกเขาก็คือแยกกัน
เพราะว่าพอออกมาปุ๊บทางนู้นก็คือเข้าไปแยกสอบ
ใช่ใช่ค่ะแยกสอบ แต่คือเขาอะปฏิเสธว่า เห็นร้อยเวรบอกว่าคือเขาก็ปฏิเสธอย่างเงี้ยค่ะ
เขาปฏิเสธว่าพวกเขาไม่รู้ว่าที่บ้านมีกล้อง ฮะ อ๋อ ไม่ได้ปฏิเสธว่า ไม่ได้ทำร้าย
ใช่คือเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำไม่ได้อะไรไม่ได้แบบไอ้นี่อะไรทางนู้น
ยังไงก็ไม่รู้แต่ก็คือเขาอะไม่มีกล้องเขาก็เลยปฏิเสธไปอ๋อตอนตอนที่เขา
ตอนที่กลุ่มพวกนี้ไปถึงโรงพักเนี่ยเขาไม่รู้ว่าที่บ้านคุณเอมีกล้องวงจรปิด
ใช่ค่ะติดเอาไว้ใช่ เขาก็เลยปฏิเสธข้อเก่าหา
เขาก็เลยบอกไม่ได้ทำใช่ครับไม่ได้ทำร้ายใช่ครับอุ้ยมีอย่างงี้ด้วยใช่
แต่สุดท้ายมีหลักฐานกล้องวงจรปิด อ่าแล้วพอมีหลักฐานแล้วเขาว่ายังไงฮะ ใช่
ตำรวจเขาแจ้งข้อหาอะไรยังไงบ้าง ไอ้ตรงนี้เราก็ไม่แต่เห็นบอกว่าก็นัด
วันที่สิบหกอะค่ะนัดกับทางโน้นนะคะ นัดให้มาคุย เหรอ ครับ
คืออย่างพอวันอาทิตย์ตำรวจก็เรียกสองฝ่ายทั้งผู้ที่บาดเจ็บ
ผู้เสียหาย กับผู้ที่บุกไปในบ้านเขาไปทำร้ายเขามาที่โรงพัก
เสร็จแล้วตำรวจก็เลยนัดให้กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยมาพบพนักงานสอบสวนอีกครั้ง
สิบหกมีนาคม แล้วพรุ่งนี้วันอาทิตย์เสร็จก็ก็กลับ ใช่ค่ะ ก็กลับ
กลับมาที่บ้าน ซึ่งบ้านของของในเจมส์อะ ใช่ค่ะ
ลูกพี่ลูกน้องของแฟนเก่าคุณเอที่บ้านอยู่ตรงนั้น
อยู่ไกลกันไหม ถัดไปประมาณ ห้าหกหลังสี่ห้าหลังประมาณเนี้ยค่ะ
อยู่ไม่ไกลกันมากเลย ใช่ค่ะกลับมาที่บ้าน แล้วเราก็กลับมาที่บ้าน
เพราะว่าวันนั้นน่ะคือแฟนมาเอาเสื้อผ้าเพราะว่าแฟนจะไปนอนที่บ้านญาติเขาอะค่ะ
ก็ยังเห็นรถของแฟนเก่าอะค่ะจอดอยู่ตรงหน้าบ้านเจมส์เฮ้ย
กลัวไหม เออหนูก็กลัวนะหนูเข้ามาก็ยังตกใจเลยว่าเอ้าคือ
ทำไมเขาปล่อยตัวออกมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเข้ามาอีกอย่างเงี้ย
คือว่าตอนนั้นหนูก็คิดว่าถ้าเป็นมีดที่มันคมกว่านี้
แฟนหนูก็คงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงเนี้ย เพราะไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาอีกหรือเปล่า
คืนนั้นที่แบบอยู่คือหนูก็แบบนอนไม่หลับเลย
ลูกน้องก็กลัวมาก แล้วเขามีพฤติกรรมในการที่จะ มา วนเวียนหรือมาอะไรยังไงกับ
กับเราอีกไหมฮะ คือตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเรื่องผมไม่ได้เข้าไปเลยครับ
ก็คือผมออกมาข้างนอกเลย ครับ วันนั้นคุณบีก็เก็บ ของอะ
เอาละไปอยู่บ้านญาติก่อนดีกว่าครับ คุณเอก็ต้องอยู่ตรงนั้นกับ
อ่าลูกน้องตอนนี้ไปแล้วคือตอนเนี้ยก็คือ ลูกน้องลูกน้องคนนั้นที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็
น้องเขาก็กลัวไม่อยู่แล้วใช่ค่ะไม่กล้าอยู่แล้วใช่ค่ะอยู่อยู่บ้านคนเดียว
ใช่ค่ะตอนนี้ก็คืออยู่คนเดียว โดยกลุ่ม ญาติของแฟนเก่าเราก็ยังอยู่ตรงนั้น
อยู่ตรงนั้น แล้วแฟนเก่าเราอะ ค่ะ อันนี้ไม่ทราบค่ะ
เพราะปกติบ้านเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้น ใช่ค่ะ ไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ใช่ค่ะ
อยู่ที่อื่นก็คือ เหมือนบ้านแม่เขาอะค่ะอยู่ที่สมุทรปาการ
โดยที่ยังไม่ได้ถูกแจ้งข้อหา ก็เลยต้องไปหาคุณเอกภพ
มันยังไงกันนะคุณเอกพบ ก็เนี่ยนี่มันคือเรื่องจริงนะครับ
พี่อุ๋ยว่า เอ่อ ผู้เสียหายกลับกลายต้องเป็นหนี
ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยพอไปรับทราบข้อหาจริงๆตำรวจเรียกไป
ไม่รู้ว่าบ้านเขามีกล้องวงจรปิด ตัวเองก็ปฏิเสธอืม
จะสู้คดีเสียงแข็ง จนกระทั่งทางนี้เขามีกล้องวงจรปิด ครับ
ก็ถึงหงายเก่งผมถามว่าลักษณะแบบนี้เนี่ย
บุกลุกเข้าไปในบ้านเขายามวิการ กระทำลักษณะเนี้ย
มันร่วมกันฆ่านะครับร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
แล้วก็ผมได้คุยกับท่านภูมิกับนะครับ
พันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์นะครับท่านผู้กำกับสภ.คลองหลวงแล้วเนี่ย
ก็บอกท่านภูมิกับเรื่องนี้ท่านต้องเรียกพนักงานสอบสวนมาดูให้ดีนะ
อืม คือปล่อยตัวเข้าไปชั่วคราวประกันตัวก็ไม่ได้ประกันตัวเนี่ย
เดี๋ยวเขาไปทำร้ายผู้เสียหายอีกขึ้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
เรื่องนี้จริงแล้วเนี่ยถ้าจะเอาให้ชัดหรือจะเอาให้มันเข็ดหลาบเนี่ย
ต้องเอาไปฝากขังเลยกล้องวงจรปิดมีอุกอาจมากนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นในอุกอาจมากแล้วคุณปล่อยเขากลับไป ครับ
แล้วบ้านเขาอยู่ใกล้กันไอ้ทางนี้กลายเป็นต้องหนีอยู่ไม่ได้
ทางนี้ก็ระแวงว่าวันหนึ่งเขาจะมาทำอะไรฉันไหมเนี่ย
เขาแจ้งข้อหาหรือยังฮะยังยังไม่ได้แจ้งอย่างเป็นทางการด้วยใช่ไหม
ไม่ได้แจ้งเป็นทางการแล้วที่คุยกับผู้เสียหายเขาบอกว่า
เดี๋ยวตำรวจจะนัดมาคุยผมถามว่านัดคุยเรื่องอะไรเนี่ย
ทำไมคุณไม่สอบปากคำผู้เสียหายแล้วแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุเลย
เนี่ยมันคือเรื่องจริงคือตำรวจชอบเดี๋ยวมาคุยกันนะ
มันไม่ใช่เหตุที่จะมาคุยกันนะครับบุกลุกไปบ้านเขาแทงเขาขนาดเนี้ย
คือหลักฐานก็มีในแอปมือถือเป็นกล้องวงจรปิดของเราใช่ไหม
เพียงแต่มันไม่มีในบ้านแค่นั้นเองใช่ไหมมีกล้องวงจรปิดอยู่จุดหน้าบ้าน
ไม่มีในบ้านแค่นั้นเองแต่มันก็เห็นชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถูกต้องครับ ทั้งตอนเข้าแล้วก็ตอนออก
ที่ก็ ที่ก็ถืออาวุธออกไป ด้วยเสียงก็ชัด ใช่ ครับ

เรื่องอะไรไม่รู้หรอกแต่คุณเข้ามาในบ้านเขาได้ไงเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
คุณมีสิทธิ์อะไรเข้ามาในบ้านเขาตอนกลางคืน
แล้วคุณเอาอาวุธถือเข้ามาเนี่ยมาไล่แทงเขาในบ้านเนี่ยคุณมีสิทธิ์อะไร
เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
ลูกผู้ชายอะเขาไม่ทำกันแบบนี้หรอก
ตอนที่คุณคบหาอยู่กับเขาตั้งหลายปีเนี่ยคุณก็ทำร้ายเขาตลอดถูกไหมครับ เหรอ
ใช่ค่ะก็มีแบบว่าทะเลาะกันแล้วก็ลงไม้ลงมือ

แล้วถึงเวลาตกเย็นมาคุณทำงานก็จริง
ทำงานถึงเวลาเลิกเย็นมาคุณก็ไปนั่งกินเหล้าเมายากัน
วันนี้อนาคตมันไม่มีนะครับ
ผู้ชายทุกคนเนี่ยควรดูเรื่องนี้ไว้
ถ้าคุณมีพฤติกรรมแบบนี้แล้วผู้หญิงเขาถอยห่างเนี่ย

ไม่ใช่ไปนั่งเอ่อพอเขาเลิกไปก็คิดว่าแหมกูสบายแล้วกูจะมีคนอื่น
พอถึงเวลาผ่านไปครึ่งปีเขาไม่มีคนอื่นกลับมานั่งห่วง
จะไปทำร้ายเขาแบบนี้ต้องไปอยู่ในคุก

ส่งข้อความมาผิดไปแล้วขอโทษยัด
อย่าดำเนินคดีเลยนะจะยอม ขอยอม

ใช่ค่ะ

ก็เนี่ยคือคือที่มาร้องผมเนี่ยเพราะว่า
คือมาหาผมเมื่อวานนี้ก็เย็นนะครับพี่อุ๋ย
เขาก็กลัวเราก็เข้าใจความรู้สึกเขาแหละ

เรียกเขาไปคุยแล้วก็ปล่อยตัวกลับมา
ทำไมไม่สอบปากคำแจ้งข้อกล่าวหาฝากขังไปเลย
อย่างน้อยๆฝากขังไปเขาไปประกันตัวเนี่ย
มันยังเป็นหลักประกันว่าถ้าเกิดคุณมาข่มขู่
ผู้เสียหายเนี่ยคุณโดนถอนประกันแน่นอน
มีไหมมีข่มขู่มีอะไรไหม
ก็ตอนที่ว่าเขาอ่าหลังจากที่แบบว่าเขากลับไปค่ะ

อันนี้ก็คือเป็นคนชื่อเจมส์นะคะที่พูด
หนูก็เลยแบบว่า ตัวเปิดใช่ไหมเจมส์ตัวเปิดใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เลยเสื้อขาวผมยาว
ใช่ค่ะหนูก็เลยพาแฟนเข้าไปในบ้านก็คือล็อกประตู

หมายถึงตอนที่ว่ามีเหตุกันแล้วอะค่ะ

ข่มขู่หรืออะไรกับเราอีกไหมฮะหรือไปบอกเรื่องอะไร

อันนี้อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะอืม แต่ยังไม่มียังไม่มีมาเพียงแต่ว่า
มันก็ไม่สบายใจหรอก ที่คนก่อเหตุมาอยู่ยังอยู่ที่บ้านในใกล้ใกล้บ้านเราเลย ใช่ใช่ค่ะ
ขับผ่านเอาอย่างนี้ใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ครับพี่อุ๋ย
ขับผ่านหน้าบ้านคู่กรณีมองบ้านเราเราก็ใจคอไม่ดีแล้วว่ายังไงถูกไหมครับ
ใช่ คือเรื่องนี้มันต้องเฉียบขาดคือท่านผู้กำกับท่านก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ฝากท่านผู้กำกับโรงพักคลองหลวงเนี่ยท่านต้องไปเยี่ยมบ้านเขาไปดูความปลอดภัย เพราะว่า
ในเมื่อพนักงานสอบสวนปล่อยตัวไปคลิปหลักฐานก็ชัดซะขนาดนั้น
ให้กับเขาด้วยนะครับ เอ๊ะสาเหตุมันจะคืออะไรเนี่ย
ถ้าคาดเดาคาดเดาก็หึงหวงแหละพี่ดูพฤติกรรมอะ
ทางนั้นมีคนมีผู้หญิงใหม่ไปแล้วไอ้ทางนี้ก็ทำงานไปก็ไม่ได้มีเคยมีมาคล้องแวะ
คุณเอยังไม่ไม่ได้มีแฟนใหม่เลยจนกระทั่งมาเจอคุณบี ใช่ค่ะ
จนกระทั่งเดือนนึงเนี่ยเขาถึงมามีกลางเดือนนึงก็มาเจอกันเนี่ย
พอทางนั้นเห็นทางนี้เข้าบ้านมาทางนั้นก็มาเลย
ไหนมึงมาเคลียร์กูหน่อยสิ เออมึงมาทำไมที่นี่มาคบยังไง
แต่มันอุกอาจเกินไปไหมล่ะใช่ไหม เขาก็คิดว่าทางนี้สู้ไม่ได้
นะครับเขาอาจจะรู้จักตำรวจหรือเปล่าหรือไม่ยังไงเดี๋ยวต้องดูกันนะครับ
ผมพยายามติดต่อทางสภ.คลองหลวงอยู่นะฮะเห็นบอกท่านภูมิกับเองตอนนี้ก็ติดภารกิจอยู่
แต่เดี๋ยวจะถามความคืบหน้าให้เดี๋ยวจะมาถามคุณเอคุณบีด้วย
โดยเฉพาะคุณบีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เอายังไงดี กับคดีตรงนี้กับเหตุการณ์ตรงนี้นะฮะ
พักกันครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิอะท่านผู้ชมครับวันนี้ทางคุณเอกับคุณบีไปที่สภ.คลองหลวงมาอีกรอบหนึ่งใช่ไหมฮะ
ตำรวจเรียกหรือว่าวันนี้เราไปตามความคืบหน้าทางคดี ก็คือนัดอะค่ะ
นัดกับพนักงานสอบสวน ใช่ค่ะ
เอางี้ก่อนย้อนไปวันอาทิตย์ก่อนวันนั้นพนักงานสอบสวนวันนั้นที่เข้าเวรตอนช่วงค่ำที่เกิดเหตุอะ
ที่เราไปที่โรงพักอะ เขาได้เห็นหลักฐาน กล้องวงจรปิดอะไรในมือถือเราไหมฮะ
เห็นค่ะให้ดูแต่ว่าดูนิดเดียว
เห็นขนาดนี้แล้วเขายังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรสามคนนี้อีกเหรอ?
ก็คือแบบเหมือนหนูก็ไม่รู้นะเพราะว่าตอนที่หนูให้ดูอะหนูก็พยายามให้ดูว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้
ก็คือเขาก็ดูแต่ว่าเขาก็ดูนิดเดียวแล้วก็ยังไงต่อนะ
นี่ก็เจ็บเลือดโชคไปเลยนะเย็บเย็บไปเลย
ใช่เพราะว่าตอนนั้นแฟนหนูตัวชาแล้วไง
แล้ววันนี้ไปตามอีกรอบหนึ่งเป็นยังไงฮะ
เขาบอกว่ายังไงกับกลุ่มสามคนนี้ที่ก่อเหตุ
ก็บอกว่ารอวันที่สิบหกค่ะที่หนูก็ถามเขาว่าแล้วอย่างนี้คือมันมันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยววันที่สิบหกอะค่ะก็คือจะเรียกทางนู้นมา

นี่ยังไม่วันที่หนึ่งเลยครับทำไมต้องรอตั้ง ครึ่งเดือนเหรอครับเนี่ย
ซึ่งเหตุเกิดนะคือ ยี่สิบหกกุมภาวันอาทิตย์
โหแล้วเรียกสิบหกมีนาจะให้สามคนนี้มาหาพนักงานสอบสวนอย่างเงี้ยเหรอ

เราก็ยังกลัวอยู่ครับ

บุกเข้ามาถึงในบ้านนะครับ บุกเข้ามาถึงในบ้านเนี่ย
ใครก็กลัวมีอาวุธถือเข้ามาเนี่ยและไอ้อาวุธที่มันว่าเนี่ย
มันก็คือเปรียบเสมือนมีดดีๆนี่เองครับแล้วแทงเขาเนี่ยเย็บตั้งเยอะตั้งแยะ
ผมว่าพนักงานสอบสวนต้องพิจารณาเรื่องนี้ให้รอบครอบนะครับเพราะว่า
หลักฐานมันชัดมากอะ คลิปวิดีโอก็เห็นชัดเจนอะอืม
บุกลุกเข้ามาในบ้านเขามีอาวุธด้วย ยืนยันว่าเรื่องนี้เรา
เราจะเอาเรื่องทางคดีให้ถึงที่สุดใช่ไหมฮะ ใช่ครับ
ไม่มีแบบขอโทษยอมความ เอากระเช้ามาไหว้ขอโทษ ไม่มีครับ
อืมไม่ค่ะ เพราะว่าขนาดถ้าเขารู้สึกสำนึกผิดจริงจริงหรืออะไร
เขาต้องติดต่อกลับมาแล้วแต่นี่คือไม่มีเลยค่ะเงียบเลย
ใช่ค่ะ คุณบีเห็นบอกว่า ตั้งแต่เกิดมานี่อายุเท่าไหร่นะฮะ
ยี่สิบเก้าใช่ไหม เราไม่เคยมีเรื่อง ครับยี่สิบเก้า
มีราวตีรันฟันแทงอะไรมาก่อนเลยไม่เคยครับอยู่ดีดีเจอ
เหตุการณ์นี้เลย ครับ ภาวะเลย ใช่ครับ ล่าสุดนะครับคือผมพยายามติดต่อไป
ยังภูมิกับการสพคลองหลวงนะฮะแล้วก็ทางสพคลองหลวงด้วยนะครับ
ภูมิกับเห็นบอกก็ติดภารกิจอยู่สัมมนาหรือประชุมอะไรนี่แหละ
แต่ว่าให้ข้อมูลมาล่าสุดเนี่ย บอกว่า จะไม่รอแล้ว หลังจากเป็นข่าวขึ้นมา
ไปหาคุณเอกพบแล้วก็เป็นข่าวขึ้นมาด้วยวันนี้เราก็ เนี่ยฮะมาร้องขอความเป็นธรรม
มา ขอความช่วยเหลือกันตำรวจสพคลองหลวงบอกว่าเดี๋ยวกำลังรีบตามตัวสามคนนี้
เพื่อมาแจ้งข้อหาดำเนินคดี ซึ่งความจริงมันควรเป็นขั้นตอนอย่างนั้นใช่ไหมคุณเอกภพ
ถูกต้องใช่ครับหลักฐานชัดขนาดนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยของผู้เสียหายเนี่ย
ท่านต้อง ไปเชิญตัวเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาถ้าเป็นไปได้ก็พาไปฝากขังเลยครับ
เอาหลักฐานให้ศาลท่านดู มันมีหลักฐานชัดขนาดนี้
สมมุตินะถ้าพาไปฝากขังต่อศาล ในระหว่างการดำเนินคดี ครับ ครับ
แล้วถ้าได้ประกันตัวในชั้นศาล กลับมาพนักงานสอบสวนมาถึง ครับ
ไปก่อนเดี๋ยวรวบรวมพยานหลักฐานอะไรเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวนัดเจออีกทีหนึ่งสิบหกมีนาคม
ค่อยมาว่ากัน มันต่างกันยังไง ครับ ความห้าวต่างกันเยอะเลยครับพี่อุ๋ย
ความห้าวต่างยังไงฮะ ความห้าวต่างกันเยอะ
ผมทำเรื่องนี้มาเยอะคือถ้าเกิดว่าเอาเอาผู้ต้องหาไปพบพนักงานสอบสวน
แล้วอ่าโอเครับทราบอ่าไปกลับบ้านนะมันมีความฮึกเหิมมากูไม่ต้องเสี่ยง
ยังไม่ต้องติดคุกไง แต่ถ้าเกิดพนักงานสอบสวนเนี่ย อืม
มีพยานหลักฐานพร้อมก็เอาตัวไปฝากขังเลย ฝากขังเสร็จปุ๊บขาข้างนึงมันอยู่ในคุกแล้วไงครับ อืม
ต้องไปยื่นประกันตัวสารให้ไม่ให้ต้องรอลุ้น
ถ้าศาลให้ประกันตัวมาเขามีเงื่อนไขนี่ว่าถ้าคุณไปข่มขู่ไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐาน
คุณโดนถอนประกันตัว ต้องเอาตัวมาอยู่ในคุกคราวนี้ความห้าวจะลดลงอืม
คราวนี้ความห้าวจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ากูไปยุ่งกับเขาเนี่ยก
ต้องโดนถอนประกันกูยุ่งเลย มันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น อ่า
ถ้าพฤติกรรมแบบนี้นะครับไปฝากขังเถอะ
อย่างน้อยเขาก็สบายใจ ใช่ไหม ว่าเออ มีอะไรที่ที่ให้เห็นว่าคนผิดเนี่ย ใช่
ถูกดำเนินคดี ถูกแจ้งข้อหาไปแล้วถูกดำเนินคดีแล้ว
ใช่ครับ ไม่ใช่แบบเอาออกมาลอยแบบเอ๊ะตกลงแล้วเราจะเอายังไงกับชีวิต
คุณเอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนี้เนี่ย เราอยากให้จบยังไงอะฮะ
ก็คือคนผิดก็ควรที่จะแบบว่าควรได้รับการลงโทษนะคะ
เพราะว่ามันก็ขนาดนั้นหนูยังคิดว่าถ้ามันเป็นมีดหรือเป็นอาวุธปืนอย่างเงี้ย
แฟนหนูก็คงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าวันนั้นก็คือตกใจมาก
ตอนนี้ก็คือยังยังกลัวอยู่ กลัวว่าเขาจะเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ย

เพราะเขาก็แฟนกันเขายังไม่ได้แต่งงานเขายังไม่ได้ว่ามีใครอยู่ด้วย
ที่บ้านอยู่ได้ไหมเนี่ยทุกวันนี้เนี่ย
คือก็ตอนนี้ไม่มีลูกน้องอยู่แล้วก็คือมันอยู่ไม่ได้มันก็ต้องอยู่
เพราะว่าบางทีคืองานอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะนัดลูกค้าตอนนี้ก็คือต้องเลื่อนเลื่อนไปหมด

คือพี่อุ๋ยผมได้ฟังเขาพูดเมื่อวานเนี้ยคือน่าสงสารนะครับ
ตอนคบกับไอ้เจ้าคนนี้แฟนเก่าเนี่ย ก็โดนทำร้าย
พอไอ้เจ้าแฟนเก่าไปนั่งกินเหล้ากลับมาบ้านมีปากเสียงกันไอ้นี่ก็โดนทำร้ายอีก
คือเขาโดนทำร้ายบ่อยมันใครมันจะไปมือลองมือลองตีนล่ะพี่ถูกไหม
ก็ถอยดีกว่าพอถอยดีกว่าก็มาอยู่ตัวเองครึ่งปีทำงานทำการไป

พอมารู้ว่าเดือนนึงมั้งเขาไม่มีเริ่มมีแฟนใหม่ก็เกิดก็มีปัญหาเขาขึ้นมา
เกิดไม่พอใจแบบไปท้าทายไอ้ตามภาพตามคลิปเนี่ยไปเรียกหน้าบ้านเขา

แต่คุณบียืนยันว่าไม่เคยเจอเลยไม่เคย
เจอครับ ขี่มอไซค์สวนในซอยขับรถเจอร้านสะดวกซื้อ
คอมเมนต์กันโอ้ยนี่แฟนเก่าของเธอแฟนใหม่ฉันอะไร ไม่เคย
เจอเลย ทุกวันนี้ก็ยังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่เคยครับ
ครับ ยืนยันว่าเอาเรื่องให้ถึงที่สุด อะเดี๋ยวรอดู ครับ
ความคืบหน้ากันฝากพี่ตำรวจสพคลองหลวงด้วยนะฮะโดย
เฉพาะทั้งคุณเอแล้วก็คุณบีด้วยที่บ้านคุณเอเนี่ยยัง
ต้องไปดูให้ความปลอดภัยเขานะ ต้องฝากท่าน
ผู้กำกับคลองหลวงครับ พี่บอกว่า ความยุติธรรมที่มัน อ่า ครับ
ล่าช้าครับมันคือความไม่ยุติธรรมฝากท่านผู้กำกับสภ.
คลองหลวงดูเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขากลัวมากเลย
ครับตอนนี้คนเจ็บต้องหนีครับหนีไปอยู่ที่อื่นนะครับ
อยู่บ้านไม่ได้ ใช่ครับ ผู้เสียหายเจ้าของบ้าน ก็อยู่
บ้านไม่ได้ ขอให้มีความคืบหน้าทาง ไม่ได้ครับต้องหนี
ดีนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
ท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้เราพบกันหลังจบไทยรัฐนิวโชว์
นะครับช่วงกลางวันไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดการออกสลากกิน
แบ่งรัฐบาลนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดใน
ทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึง
ศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง